บอลใต้ที่ก่อเหตุยิงดาวสะพานใหม่เซียนมวยด้วยกันจนเสียชีวิตที่สนามมวยลุมพินี
กับเพื่อนอีกสองคนที่ร่วมกันก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
โดยอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว ติดตามจากรายงานครับ
เหตุอุกอาจที่นายอำนาจอินสุวรรณโนฉายาบอลใต้ใช้ปืนยิงนายอัศดาทับน้อยอายุ สี่สิบแปด ปีเซียนมวยฉายาดาสะพานใหม่เสียชีวิตหน้าสนามมวยลุมพินีบนถนนรามอินทราก่อนจะหลบหนีไปเมื่อคืนวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาตำรวจสน.บางเขนเร่งไล่ล่าตัวบอลใต้โดยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับในสามข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเพื่อกดดันให้บอลใต้เข้ามอบตัว
กระทั่งช่วงสายวันนี้บ่อนใต้เดินทางเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก่อนยอมให้การกับตำรวจว่าวันเกิดเหตุ

และโทรศัพท์ส่งผลคะแนนให้กับเซียนมวยในต่างจังหวัด
ซึ่งปมก่อเหตุมาจากการมีปากเสียงกันกับผู้เสียชีวิตภายในสนามมวย
และในระหว่างที่การแข่งขันมวยคู่เอกจบลง
ผู้เสียชีวิตเกิดไม่พอใจในผลการตัดสิน
กรรมการตัดสินให้เสมอจึงตะโกนด่าเขา
ก่อนที่เขาจะหันไปมองหน้าผู้เสียชีวิต

จากนั้นเขาได้เดินไปที่ร้านขายน้ำด้านล่าง
คนขายน้ำบอกกับเขาว่าให้ระวังตัว
เพราะกลุ่มผู้เสียชีวิตกำลังจะพาพวกมาอุ้ม

ก็พบกับกลุ่มผู้เสียชีวิตกำลังจะเข้ามาทำร้าย
ก่อนจะสังเกตเห็นปืนหลายกระบอก

เพื่อนได้ส่งปืนมาให้ป้องกันตัว
เขาจึงยิงสวนไปที่ด่านสะพานใหม่
จนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไป
ครับ หลังออกฟอร์จูเนอร์สีดำครับ พอผมจะเดินไปข้างล่างไอ้ลูกไอ้พอเขาเห็นผมปั๊บไอ้เขาบอกลูกน้องเขาว่าไอ้
ให้ไปจัดการผมเลยผมก็เดินเรียกขึ้นมาทางนี้แล้วก็
ลูกน้องเขาเดินอ้อมไปทางรถผมครับ เดินผมว่าจะพยายามจะวิ่งขึ้นรถ วิ่งขึ้นรถ
ไม่ได้เขาดักอยู่หน้ารถเขาถือปืนครับหน้ารถแล้วผมก็ถอยหลังมา
หลังมาเสร็จผมจะวิ่งขึ้นไปข้างบนก็หันไปเจอคนที่ที่เสียชีวิตเนี่ยครับ
ก็ถือปืนอยู่ถือปืนอยู่ผมก็ไอ้คนที่ยืนข้างเขาครับได้ปัดปืนเนี่ยปัดแต่ปัด
ปืนแบบป้องกันอะไรเนี่ยก็ชุดละมุนผมก็จะวิ่งเข้าไปหยิบเข้าเข้าไปหยิบ
เขาเขาหยิบปืนเขาก็เล็งปืนมาที่ผมผมก็ยิงครับไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผมเลยครับในเวทีมวยผมไม่เคยมีปัญหาเขาเลยครับ ผมเนี่ยผมเนี่ยผมเจตนาผมเนี่ยผมจะเดินขึ้นรถซะด้วยซ้ำครับไม่มีแบบเจตนาเขาว่า

ไม่ใช่ครับไอ้ปืนไอ้มีคนส่งให้ผมครับบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวแล้วเห็นเหตุการณ์ไม่ดีแล้วครับผมจะเดินขึ้นรถแล้วก็มีคนชักปืนออกมาครับ คนที่เอาปืน
ให้คือใคร ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่มาครับเขายังไม่มา รู้จักครับรู้จัก เป็นเพื่อนกัน รู้จักกับเรา เป็นเพื่อนกัน หลังมอบตัวบอลใต้ผู้ต้องหายืนยันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่ของเขา
และในวันเกิดเหตุไม่ได้พกปืนไปในสนามมวย
กระทั่งช่วงเที่ยงพลตำรวจตรีอิทธิพลได้รับการติดต่อ
ขอเข้ามอบตัวจากทางเพื่อนของบ่อนใต้รวมสองคน
คือนายทรงศักดิ์เหตุมันหรือหินอายุสามสิบเก้าปีชาวจังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นคนส่งปืนให้ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนายนพดลทิพย์มนเทียนหรือบอยอายุสามสิบแปดปีซึ่งร่วมกันก่อเหตุด้วย
ตำรวจแจ้งข้อหาเดียวกันกับนายทรงศักดิ์
และได้แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
เนื่องจากนายนพดลได้ขโมยปืนของผู้ตายไป
ก่อนจะนำมาคืนให้กับตำรวจยึดไว้เป็นของกลาง
ซึ่งทั้งคู่ได้ถูกควบคุมตัวสอบสวนอย่างเข้มงวด
โดยเลี่ยงการออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชน
ส่วนอีกคนคือนายจิมมี่ไม่ทราบชื่อนามสกุลยังไม่เข้าพบตำรวจ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชุมพลชาญชนะโยธิน
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยว่า
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง

เคยมีปัญหาเรื่องการต่อรองมวยกับผู้เสียชีวิต

โดยในวันเกิดเหตุกลับมามีปัญหาเรื่องเดิมกันอีก

เมืองต้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครยิงใครก่อน
เนื่องจากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในจุดดังกล่าว
ไม่สามารถจับภาพขณะเกิดเหตุได้
คือในเบื้องต้นนะครับจากจากพยานหลักฐานเนี่ย
ทั้งจากการสอบปากคำแล้วก็ในคลิปเนี่ย

แต่ว่า สาเหตุยิงจากเหตุใดเนี่ยก็คือเราเขาคงต้องต้องฟัง นะครับว่าเหตุผลในการยิงเนี่ยอาจจะเกิด
ในส่วนของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจพยายามนำตัวบอลใต้ไปทำแผน

เนื่องจากบอลใต้ผู้ต้องหาไม่ยินยอม

ทั้งในและนอกสนามมวยอย่างละเอียด
หลังผู้ต้องหาอ้างว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

และยังคงต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อมัดตัวเอาคนผิดมาดำเนินคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน